มาดูอุบัติเหตุบนท้องถนนกันบ้างคุณ ผู้ชมค่ะเรื่องนี้เนี่ยเศร้าตรงที่อุบัติเหตุเกิดขึ้นกับรถสองคันนะคะแต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยก็ได้รับผลกระทบถูกชนไปด้วยแล้วหนึ่งในผู้ได้รับผลกระทบเสียชีวิตค่ะ ฮะ
สี่คันคุณผู้ชมที่อยู่ในอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะก็มีผู้เคราะห์ร้ายเสียชีวิตหนึ่งคนนี่คือภาพที่อยู่
บนถนนสมุทรสงครามบางแพรตรงจุดกลับรถคือจะมีอยู่คันนึงเนี่ยค่ะ

ย้อนสอนมันไม่ใช่จุดที่เขาจะมากลับรถได้อะค่ะนะคะกลับรถย้อนสอนและอีกคันนึงก็ขับมาอย่างรวดเร็ว
สองคันนี้ก็เลยชนกันเกิดอุบัติเหตุนะคะแต่คนที่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยเนี่ยได้รับผลกระทบไปด้วย
และเสียชีวิตนะคะผู้เสียชีวิตคือคุณลุงอายุหกสิบเอ็ดปี
ขับรถพ่วงข้างขายกาแฟขายสาระเป๋าขายลูกชิ้นทอดอะค่ะ คุณลุงท่านนี้เนี่ยนะคะ
ภรรยาเล่าทั้งน้ำตาเลยบอกว่าก็ขายอาหารแบบนี้
ขับรถออกจากบ้านจะไปขายของทุกวันไม่คิดว่าวันนี้จะเจออุบัติเหตุ
แล้วทำให้เสียชีวิตแบบนี้นะคะคนขับรถกระบะคันสีดำเนี่ยนะคะ
เป็นผู้หญิงเล่าบอกว่า ไปส่งลูกเรียนหนังสือก็กำลังจะขับรถกลับบ้าน
พอมาถึงตรงนี้เห็นท้ายพลิกอัพโผล่มาก็เลยตกใจแล้วเบรกสุดตัว
จนรถเสียหลักพุ่งไปชนรถพ่วงข้างอย่างที่เราเห็นในคลิปนะคะ
ตำรวจก็เดี๋ยวจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดแล้วก็ดูว่า
ใครผิดใครถูกก็ว่ากันไปตามกฎหมายค่ะ กลับรถ ย้อนสอนแล้วก็อีกคันนึงก็มาอย่างเร็วค่ะ